คุณผู้ชมคะตอนนี้เนี่ยหน้ากากอนามัยนี่ถือว่าเป็นอวัยวะส่วนสำคัญ
ที่เราขาดไม่ได้เลยออกจากบ้านปั๊บใส่หน้ากากอนามัยตลอดเลย

ก่อนเขาว่าปัจจัยห้าเป็นโทรศัพท์มือถือ
แต่ทีนี้หน้ากากอนามัยสำคัญกว่าแล้ว
ถูกต้องค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ใส่มีความผิดโดนจับโดนปรับได้นะคะ
แต่ว่ากรณีที่เกิดขึ้นจะพาไปดู
มีแม่เขาปั่นจักรยานมากับลูกน้อยสองคน
แล้วปรากฏว่าไม่ใส่แมสเลยทั้งสามคน

ใช่ค่ะทีนี้ตอนแม่ค้าเตือนเนี่ยโอ้ก็ไม่พอใจ
มีการด่าทอแม่ค้าเดี๋ยวให้ดูคลิปนี้หน่อย
เขาบอกว่าโซเชียลเอือมระอามากเลยนะคะ
โอ้โหพอคลิปนี้เผยแพร่ออกไป
คนที่ชมคลิปบอกว่าตัวคนที่กำลังถีบจักรยานมาพร้อมกับลูกเนี่ย
ตำหนิเรื่องไม่ใส่หน้ากากอนามัย
แต่ไปเถียงไปด่าคนอื่นเขาทั้งที่ตัวเองผิด
ใช่ค่ะคุณผู้ชมผู้เป็นแม่เนี่ยอายุน่าจะไม่เกินสามสิบนะ
แล้วเห็นไหมลูกสองขวบอะค่ะแล้วด้านหลังเด็กชายเนี่ยประมาณห้าหกขวบได้เนี่ยนะคะ

เด็กไม่เกี่ยวหรอกเนอะสงสารเด็กเหมือนกัน
แต่คือจริงถ้าเกิดว่าสองขวบหมอบอกว่า
ให้สามารถใส่หน้ากากอนามัยได้นะสำหรับเด็กสองขวบขึ้น
แต่กรณีนี้ค่ะคุณผู้ชมพอมีชาวบ้านเตือนเขาก็ไปด่าทอแบบนี้
แล้วมีเพจดังเขาเอาไปโพสต์
เขียนแคปชั่นบอกว่าพอโดนตำรวจจับปรับ
ก็มาร่ำร้องว่าเศรษฐกิจแย่หาเช้ากินค่ำ
โดนปรับแล้วจะเอาเงินที่ไหนเลี้ยงครอบครัว
แต่พอโดนเตือนให้ใส่แมสสภาพก็เป็นแบบที่เห็น
ทำหมันไม่ทันแล้วเอาเขาโพสต์แบบนี้เลย
ทีนี้จุดที่เกิดเหตุมันอยู่หน้าตลาดดอนพรม
ใกล้กับป้ายรถประจำทางถนนบางกรวยไซน้อย
ที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะคือนักข่าวของเราเนี่ยนะ
ถามคนดูแลตลาดเขาก็บอกว่า
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตรงข้างป้ายรถประจำทาง
ตอนเช้าเนี่ยแม่ค้าจะมาตั้งแผงแบบนี้นั่นแหละค่ะ
แล้วพอมันเกิดเหตุขึ้นเนี่ยโอ้โหดูสิ
แม่ลูกทำไมถึงแสดงกิริยาหยาบคายไม่เหมาะสม
ควรจะถูกดำเนินคดีเพราะว่าทำผิด

ทีนี้คุณผู้ชมพอคลิปนี้ ถูกเผยแพร่ออกไป

ฝ่าฝืนแบบนี้ลูกทั้งสองคน

อ้าวทำไมถึงมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เท่าที่อ่านความคิดเห็นคอมเมนต์ของคนที่เข้าไปดูคลิปนะ
บอกว่าโอ้โหจนถึงวันนี้แล้วยังมีคนแบบนี้อีกเหรอ

ถ้าไม่มีแมสไม่มีเจลล้างมืออยู่ในกระเป๋า
ตอนนี้กลัวจนหลอนหมดแล้วนะครับ
หลายคนก็บอกจับปรับเลยนะฮะ
พอติดโควิดก็รักษาตัวเองอยู่ที่บ้านเลยนะ
เก่งนักอะไรแบบนี้อันนี้เป็นข้อความในคอมเมนต์นะ

แล้วก็หลายคนบอกสงสารเด็กที่ต้องเกิดมา
แล้วพ่อแม่ไม่บอกเลยให้เด็กสวมใส่หน้ากากอนามัย
เผื่อเด็กติดโควิดขึ้นมาเป็นยังไง

ว่าถ้าสามคนแม่หนึ่งลูกสองจะโดนคนละเท่าไหร่
ต่ำสุดคนละ หกพัน บาทคูณสามก็เป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท
เรื่องต้นดูซิจะปากดีอีกไหมอะไรอย่างนี้นะครับ

คือสองพี่น้องที่เขาเป็นแม่ค้าขายส้มตำ
แล้วอยู่ในเหตุการณ์เขาก็เล่าให้กับนักข่าวฟังด้วยนะ
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยสองพี่น้องที่เป็นแม่ค้าส้มตำ

แล้วตอนแรกมาจอดหน้าร้านขายผลไม้ไม่ได้ใส่แมส
แม่ค้าขายผลไม้เตือนตอนแรกเตือนดีนะ
แล้วผู้หญิงที่มากับลูกเนี่ยเงียบไม่ได้พูดอะไร
เหมือนกับเธอก็รู้ตัวว่าเธอก็ทำไม่ถูก
แต่พอแม่ค้าต่อว่าไม่หยุดเนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็เลยขึ้นเลย
เลยกลายเป็นคลิปอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ